คนโรคจิตก็น่ากลัวเหมือนกัน

คนหนึ่งเขาบอกว่าทำครัวอยู่ดี

เจอนุ่มใหญ่คนนึงนะคะมาช่วยตัวเอง

ถามว่าจะทำอะไรตรงนี้เขาบอกมาต่อนก

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าผู้ที่
คนโรคจิตนี้นะคะเป็นแม่ครัว
ที่โรงอาหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบล

อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ

เขาไปยืนช่วยตัวเองข้างป่าริมถนน

พอกู้ชีพไปถึงที่เกิดเหตุ

แต่เขาก็วิ่งหลบหนีรถกู้ภัยนะ

ผู้ชายคนนี้เขาก็ตอบว่ามาต่อนก
ผมไม่ได้ทำอะไรเสียหาย ครับ

ตำรวจสพจอมพระมาตรวจสอบ
หลังจากสอบถามพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ

ไม่หยุดเพียงเท่านี้ไปพูดคุยกับผู้เสียหายด้วย
ก็มีการแนะนำผู้เสียหายด้วยนะคะว่า

ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มีท่าทีหลบหนีอะไร

ซึ่งผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์คือ

เขาบอกว่าขณะที่กำลังจัดโต๊ะ
รับประทานอาหารให้กับศูนย์เด็กเล็กอยู่นั้นนะคะ

เจอผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินคนนั้นแหละนะคะเขา
กำลังช่วยตัวเองอยู่พอมีรถจักรยานยนต์วิ่งผ่าน
มีรถผ่านไปผ่านมาเขาก็หันหน้าเข้าป่าไป
พอถนนโล่งไม่มีใครเขาก็หันกลับมาโชว์ให้กับแม่ครัว
คนนี้เขาดูอีกแม่ครัวบอกอุ๊ยแบบนี้ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเห็นตกอกตกใจก็เลยไปให้แม่ครัวอีกคนนึง
อยู่ใกล้กันมาดูซิแบบคนปกติหรือเปล่านะคะ
ปรากฏว่าแน่นอนแหละนะคะเป็นคนที่ไม่ปกติ
ก็เลยต้องตามคนมาช่วยค่ะ
ใครไม่เคยเจอก็จะคงนึกไม่ออก
ว่ามันน่าตกอกตกใจยังไงคุณผู้ชมสถานการณ์นั้นน่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งคุณครู
ให้คุณครูมาช่วยดูแล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ
โดยขณะที่พูดคุยสอบถามอยู่นะคะชายคนนี้เนี่ย
บอกว่าตัวเขาอยู่ที่บ้านสำโรงหมู่สิบ
แต่พอตำรวจตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่ใช่นะคะเขาไม่ได้อยู่บ้านสำรง
แต่เป็นคนบ้านตากวนตำบลลุ่มระวีอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ก็แนะนำตักเตือนกันไปก่อนนะคะ